ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สองหก กระบี่
เขาก็รวบสามผู้ต้องหาเอาไว้ได้

คือไม่ได้ไปส่งเองแล้วแต่ส่งทางพัสดุเอกชน

จังหวัดกระบี่แล้วก็ภูเก็ตด้วยค่ะ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวแต่ว่าเจตัวผมก็คือ โอ้ยมันลงนะ โอกะโอ มันเนี่ย มี ความมีความเป็นไปได้ คนขับลงกันตัวเดียวไปกับคนขับลงรถคนขับลง น่าเป็นไปได้ที่ โทรศัพท์ลง
กันพ่อ มันเละอยู่มันเละอยู่ ไปพิษกัดกันเดี๋ยวกาวิโก้นะกากันเดินเดี๋ยว โอเคครับเจ๊โอเคโอเค นี่แหละค่ะเป็นภาพขณะ
ปฏิบัติการของตำรวจตระเวนชายแดน

ได้นำกำลังบุกเข้าจับกลุ่มตัวนายวรวุฒิบุตา

พร้อมด้วยนายประชากรจูประเสริฐอายุ ยี่สิบแปด ปี

กำลังเดินทางมารับพัสดุที่บริษัท
รับส่งสินค้าของเอกชนรายหนึ่ง

ซึ่งจากการตรวจสอบพัสดุเนี่ย
พบว่ามียาบ้าถึงหนึ่งหมื่นเมตร
ซุกซ่อนมาในเครื่องใช้ไฟฟ้า

จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ามีชายชื่อ

คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ส่งยาเสพติด

แล้วก็ว่าจ้างให้ผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้แหละ
นำไปส่งต่อให้ลูกค้าในพื้นที่

หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นบาททางตำ
ก็คุมตัวไว้พร้อมยึดรถยนต์เก๋ง

ส่งมาทั้งพื้นที่ ภูเก็ต

ตำบลศรีสุนทรอำเภอทะลังที่ภูเก็ตค่ะ

ยาอีสิบเม็ดเคตามีนยี่สิบเจ็ดกรัม

ว่าจ้างมาจากบังชีสให้รับของ
ที่ส่งมากับบริษัทขนส่งสินค้า

ค่าจ้างครั้งละ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาทเช่นกัน

ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ